เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ต้องมีการตรวจสอบป้ายโฆษณาในทุกพื้นที่เลยนะคะ
ว่าแต่ละป้ายต่างเขาตรวจสอบกันยังไง
ก่อนที่จะขึ้นป้ายอนุญาตให้ขึ้นป้ายแบบนั้นได้ยังไง
ป้ายที่มีลักษณะมินเมเรื่องของศิลธรรมเรื่องของความเหมาะสม
ทำไมก่อนติดป้ายไม่ดูซะก่อน
ไม่ไปกำหนดดูรายละเอียดก่อนก่อนที่จะให้ขึ้นแบบนี้

ตอนนี้ก็เลยทั้งตัวนางแบบหรือว่าพรีเซนเตอร์ในป้ายเนี่ย
ก็โดนหมายเรียกไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
ตัวบริษัทที่ผลิตป้ายที่ติดป้าย
ก็ต้องโดนความผิดตามกฎหมายไปด้วย
คุณปุ้ยอรัญญาดาราสาวล่าสุดตอนนี้ก็ถูกตำรวจออกหมายเรียก

ส่วนบริษัทที่ผลิตป้ายที่นำป้ายไปติด
ก็เข้าพบตำรวจนครบาลโคคราม
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำการลามกอย่างอื่น

พี่ปุ้ยอรัญญาเป็นคนจ้างให้บริษัทนี้
ผลิตป้ายและติดป้ายก็ถูกหมายเรียก
ให้ไปสอบประคำกับทางตำรวจนะคะ
สำนักงานเขตลาดพร้าวเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
ทางผู้ช่วยผู้มนุยการเขตลาดพร้าว
สาววนิดาเจียงภัยสารกุลก็เลยออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ค่ะ
การติดตั้งป้ายได้มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ผู้ประกอบการแจ้งแค่ว่าเป็นการโฆษณาผลิตภัณฑ์บางอย่างเท่านั้น
ทางเขตลาดพร้าวก็เลยไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ขอดูรายละเอียด
ก็เลยปล่อยให้ทางบริษัทนั้นติดป้ายโฆษณาตามที่ขออนุญาต
ไปฟังเสียงทางผู้ช่วยผู้มนวยการเขตลาดพร้าวกันหน่อยค่ะ
ถ้าเรามองเรื่องตัวป้ายโฆษณานะคะ
ก็ได้ดำเนินการ ดำเนินการเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าป้ายนี้ได้ขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ
ส่วนข้อความในการขึ้นป้าย
อันเนี้ยก็คือเป็นเป็นเรื่องของทางเจ้าของป้ายกับผู้ที่มาว่าจ้างนะคะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ย
ท่านได้ให้นโยบายแล้วก็เน้นหนักนะคะ

ท่านก็กำชับนะคะให้ทุกสำนักงานเขตเนี่ย
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือข้อความอะไรที่มันหมิ่นเหม่นะคะ
หรือขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม แล้วก็ขาดความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย
ก็คือเขตทุกเขตเนี่ยก็ต้องเข้มงวดแล้วก็รีบดำเนินการทันที
ข้อมูลจากสำนักงานเขตลาดพร้าวบอกว่า
มีการขออนุญาตติดตั้งป้ายโฆษณาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
บอกว่าเป็นป้ายโฆษณาผลิตภัณฑ์
ก็เลยไม่ได้ดูรายละเอียดก็เลยอนุญาตให้ติดตั้งได้
ป้ายไม่ได้ขออนุญาตนะข้อมูลยังยังไม่ตรงกันอยู่นะคะ
เพราะว่าทางประหลัดกรุงเทพหานครบอกว่าบริษัทเจ้าของป้ายไม่ได้ขออนุญาตในการติดตั้ง
ก็เลยยากต่อการควบคุมข้อความบนป้าย
แต่ก็บอกว่าต่อไปนี้ต้องตรวจสอบให้เจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพหานคร
ถ้าเห็นป้ายไม่เหมาะสมก็ต้องไปเก็บทันทีต้องไปดูข้อความในป้ายด้วย
ต้องไปดูภาพในป้ายด้วยว่าในป้ายโฆษณาต่างเนี่ยข้อความมันเหมาะสมถูกต้อง
ตามกฎหมายหรือเปล่าก็เลยเตือนผู้ประกอบการว่าให้รับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ก็เหมือนจะยอมรับไกลว่าคือมันดูไม่ทั่วถึง
เวลาขออนุญาตติดตั้งป้ายโฆษณาส่วนใหญ่ก็จะดูในเรื่องของขนาด
ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าใหญ่ไปหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่า
แต่อาจจะละเลยในเรื่องของการขอดูข้อความขอดูภาพในป้ายโฆษณา
ก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก
สำหรับเหตุการณ์ป้ายโฆษณาที่มีลักษณะหมิ่นเหม่แบบนี้
แล้วก็เป็นข่าวคราวเป็นข่าวใหญ่ในลักษณะนี้นะคะ